ก็จริงแล้วถือว่าเป็นผลงานของพลตำรวจตรีปวีณ พงศิริน
ซึ่งเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดนะครับ
แล้วก็เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนนะครับในคดีค้ามนุษย์โรฮิงญานี้
ปรากฏว่าพอผลงานออกมาแหมก็สามารถที่จะออกหมายจับมาได้ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หมาย
บุคคล แล้วก็สามารถนำตัวบุคคล แปดสิบแปด คน
ส่งขึ้นศาลให้ไต่สวนได้เป็นที่เรียบร้อยแต่หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
ปรากฏว่า ปรากฏว่าใช่ครับ
เขาก็บอกว่าเขาต้องอยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
คือได้ถูกย้ายไปตรงนั้นและหลังจากนั้นก็มีคำสั่งของ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้มาช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการอีก
เกิดอะไรขึ้นกับพลตำรวจตรีปวีนหลังจากนั้นก็ไปต่างประเทศและให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี
กลายเป็นประเด็นแหละครับการให้สัมภาษณ์ขอลีภัย
แล้วก็ออกมาแฉว่ามีตำรวจมีทหารมีข้าราชการมีนักการเมืองเกี่ยวข้องกับคดีนี้อีกเยอะ
แล้วก็มีผู้มีอำนาจนะครับหลังจากที่มีคำพูดนี้ออกมา
เมื่อวานี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ร้อนเดือดปุดๆเลยล่ะครับ
ออกมาชี้แจงกรณีที่พลตำรวจตรีปวีนนะครับได้ขอลีภัยทางการเมือง
ในประเทศออสเตรเลียโดยบอกว่าเบื้องต้นยังไม่ทราบเหตุผลที่พลตำรวจตรีปวีณขอลี้ภัย
แล้วก็ให้สัมภาษณ์นะครับกับสื่อมวลชนแนวแนวทางที่อาจจะทำให้องค์กรตำรวจนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียง
โดยยืนยันว่าการโยกย้ายพลตำรวจตรีปวีนไม่มีการกลั่นแกล้ง
แต่เป็นการพิจารณาตามความเหมาะสมประกอบกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด
ไม่ประสงค์จะให้พลตำรวจตรีปวีนเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา
ขณะเดียวกันนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังตั้งข้อสังเกตว่า
การออกมาเคลื่อนไหวของพลตำรวจตรีปวีน
จะมีความเชื่อมโยงทางการเมืองหรือไม่
หรือเป็นการจงใจทำลายประเทศ
โดยได้สั่งการให้ฝ่ายกฎหมายเข้าตรวจสอบกลุ่มผู้มีอิทธิพล
ที่พลตำรวจตรีปวีนอ้างถึงว่าเป็นบุคคลใด
ส่วนจะมีการดำเนินคดีฐานหมินประมาทหรือไม่
ยังอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานครับ สิ่งที่ผมพิจารณาเนี่ยนะฮะผมไม่ได้กลั่นแกล้งท่านปวีณนะ ผมดูจากประวัตินะครับท่านเคยสมัครใจไปท่านมีความรู้เรื่องงานสอบสวน
รู้เรื่องโรฮิงญาต่อเนื่องพื้นที่ต่อเนื่อง นะครับบางครั้งท่านพูดท่านพูดไปหมดทำให้สังคมสับสนทุกวันนี้ เล่นกับสื่อนะครับเดี๋ยวสื่อไทยเดี๋ยวสื่อนอกนะครับ แล้วก็บอกว่าส่วนที่ออกมาบอกว่าถูกแทรกแซง

อยากให้ระบุชื่อมาเลยนะครับ

อย่าแค่บอกว่าทหารเลวตำรวจเลว

พนักงานสอบสวนมีเป็นร้อย

หวังว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นหรือเปล่า

ออกมาพูดแบบนี้นะครับ
สิ่งที่ออกมาพูดพลตำรวจตรีปวีนออกมาพูด

โอ้เมื่อวานท่านพูดเยอะเหมือนกันนะ

แล้วก็นอกจากนี้นะฮะ

ได้กล่าวถึงกรณีนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ

ก็ไม่ได้ระงับใบลาออกจึงทำให้ไม่มีคำสั่ง
ช่วยราชการนะครับแล้วก็ทางด้านของ ผู้ช่วยผบตรเนี่ยก็ยังบอก
ว่าถ้าพลตำรวจตรีปวีนคิดว่าไม่ได้
จะได้ใช้ดุลยพินิษฐ์ในการแก้ไขปัญหาให้
ในการเลือกจะปฏิบัติหน้าที่ช่วยราชการที่ไหนด้วยซ้ำ
ไม่ว่าจะเป็น กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดภาคเก้านะครับ
หรือว่าสอบสวนกลาง
ก็บอกว่ามาด้วยมาได้

ก็เลือกมาช่วยราชการที่บชกเพราะไม่ได้มีเพราะจะได้มีอำนาจทั่วราชอาณาจักรจะได้คล่องตัว
พูดแบบนี้เลย สอบสวนกลางนะครับส่วนเมื่อวานอีกหนึ่งคนที่ออกมาพูดตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยคุณบชกคือตำรวจสืบสวนกลางนั่นเอง
พลตำรวจโทเทสาสิริวาโทผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค
เมื่อสักครู่ตอนต้นพูดผิดนะครับขออภัยคุณผู้ชม
คนตำรวจตรีปวีนเป็นอดีตรอง

โดยมีพลตำรวจโทเทสาเป็นนายเป็นหัวหน้า
เมื่อวานตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงกรณีนี้
ที่พลตำรวจโทปวีนให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
โดยบอกว่าพลตำรวจโทประวีน
สร้างความเสื่อมเสียต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ในฐานะที่ตนเคยเป็นผู้บังคับบัญชาชั้นต้น
ของพลตำรวจตรีปวีนโดยตรง

เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไม่มีวินัยในการทำงาน
ไม่เชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
ปฏิเสธที่จะให้เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดต่อ
เนื่องจากมีปัญหาด้านการปกครอง

ว่าทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดเนี่ย
ก็ไม่เอา อืมนะฮะก็ไม่เอานะครับทาง ค่ะ

บอกว่าก็ไม่ได้พิจารณาให้มารับหน้าที่รับตำแหน่งรอง

สำนักงานตำรวจแห่งชาติพิจารณาให้พลตำรวจตรีปวีณ
ไปช่วยทำสำนวนด้านการสอบสวน

ถูกต้องตามขั้นตอนแต่งตั้งโยกย้าย
ก่อนจะเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นนะครับ
ซึ่งหากการแต่งตั้งโยกย้ายไม่ได้รับความเป็นธรรม
ทำไมไม่ไปยื่นขอความเป็นธรรมนะครับ
แต่พลตำรวจตรีปวีนก็ไม่ทำแบบนี้
เลือกใช้วิธีแถลงต่อสื่อมวลชน
แล้วก็เป็นการแถลงต่อสื่อต่างประเทศด้วย

ตัวเองในฐานะหัวหน้าชุดสืบสวนการค้ามนุษย
ในพื้นที่ภาคแปดแล้วก็พนักงานสอบสวนกว่า ยี่สิบ นาย
ไม่เห็นได้ถูกข่มขู่จากการปฏิบัติหน้าที่
ในคดีการค้ามนุษย์แต่อย่างใดเลย
แต่ในขณะที่พลตำรวจตรีปวีนก่อนหน้านี้บอกว่า
ถูกข่มขู่ แล้วก็กลัวนะครับ ถูกข่มขู่
กลัวว่าอยู่ในพื้นที่ต่อไม่ได้
ถ้าย้ายไป สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็จะอยู่ไม่ได้อีกเพราะว่ามีกลุ่มผู้มีอิทธิพลอยู่ตรงนั้น

จริงแล้วก่อนหน้านี้พลตำรวจตรีปวีนก็ถือว่ามีผลงาน
มีผลงานจนเกิดการจับกลุ่มได้แบบนี้

แต่พลตำรวจตรีปวีณบอกว่าเนี่ยการจับกุมได้แบบนี้ แต่ว่าก่อนหน้านี้การค้ามนุษย์มาเกิดขึ้นในพื้นที่ประเทศไทยได้อย่างไร ถ้าไม่มี